สุดสัปดาห์นี้ใครที่ไม่ได้ไปไหนหรือว่ายังไม่ได้ออกจากบ้านในวันอาทิตย์ตอนเที่ยง
เรามีรายการดีมาบอกคุณผู้ชมด้วยกับรายการโอ้โหไทยแลนด์
รายการนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูสถานที่ท่องเที่ยวที่มันอันซีนมากๆ
สัปดาห์นี้เนี่ยเรารวบรวมภาพความประทับใจสถานที่อันซีน
ที่เราเนี่ยเคยไปมาตลอดปีที่ผ่านมามาฝากคุณผู้ชม
เริ่มที่แรกเนี่ยนะคะพี่แดนพิธีกรสุดหล่อของเราพี่แดนดนัย
จะพาคุณผู้ชมขึ้นที่สูงหนาวแล้วช่วงนี้
ไปที่หมู่บ้านปางม้าจังหวัดเชียงใหม่เขามีการทำการเกษตรบนที่สูงค่ะ
และที่สำคัญคือเขาใช้เจ้าสี่ขาเนี่ยคุณเป็นภาษณะในการขนพืชผัก
ใช้ทั้งม้าทั้งล่อคุณผู้ชมดูสิเส้นทางนี่มันชันมากมันคดเคี้ยวมาก
รถไม่สามารถขึ้นไปได้นะคะ ต้องเดินเท้า ตอนนี้ เป็นตอนที่ผม ชอบดูมากเลย
ใช่ ตอนนี้เป็นอะไรเล่าสิ ตอนนี้เป็นเรื่องราวของการพาเจ้าม้าเจ้ารอดขึ้นไปข้างบน
เป็นเรื่องของการขนส่ง ของคนในชุมชนว่าสมัยก่อนเขาทำกันยังไง ถูก
แล้วยุคนี้สมัยนี้เขาก็ยังทำกันอยู่ ยังทำกันอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
คือม้าล่อขึ้นไปบนยอดดอยยอดเขาเลยเป็นถึงแปลงผักเลย
ก็จะได้พบกับผักขี้วัวผักกาดเคี้ยวแล้วก็กะหล่ำปลีรูปหัวใจอะไรประมาณนี้นะ
สดเลยค่ะ นี่เก็บกันสดแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้เจ้าสี่ขาต่างๆเนี่ยขนลงมาขาย
คุณคิดดูสิระยะทางไกลแค่ไหนก็ไม่สามารถหยุดหัวใจของกลุ่มคน
กลุ่มเล็กกลุ่มนี้ได้ สุดยอดจริงๆเดี๋ยวจะพาไปติดตามเรื่องราวของกล้อง ครับ
คารวานขนผักนะคะในวันอาทิตย์นี้เที่ยงตรงกับรายการ โอ้ โห ไทยแลนด์ โอ้ โ ห เออ
เผื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะได้ไอเดียที่จะไปท่องเที่ยวในปีหน้าต่อไปก็ได้
ยังมีอีกเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อ